เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเศร้าที่เราตามให้ค่ะ

นักเรียนช่างปวชสองวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ที่ถูกนักเรียนต่างสถาบันไล่ตามมา
น้องเขาก็หนีหนีจนไม่รู้จะหนีไปไหนอะ

แล้วน้องคือจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
วันนี้คนในครอบครัวก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
คุณแม่กับคุณยายคือร้องไห้จนยืนแทบไม่ไหวค่ะ
อันนี้แห่งเป็นสุขอีกที
ย
ในย่ายนะ

พ่อแม่เขามารับแล้วนะลูก
บ้านเรานะลูก แอมพ่อแม่เขามารับ
หนูไม่ต้องกลัวใครแล้วนะลูก
นี่คือบรรยากาศหน้าหมู่บ้านถนนเรียบคลองทวีวัฒนาเขตบางแคกรุงเทพค่ะ
นี่คือครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายสุพทัศน์หรือแอ้มอายุ สิบเจ็ด
นักเรียนแผนกช่างยนต์ชั้นปวชสองวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
คือน้องแอ้มเนี่ยขี่รถหนีนักเรียนต่างสถาบันที่วิ่งไล่ไล่ฟันมาค่ะ
จนน้องต้องกระโดดน้ำเพื่อหนีแต่น้องจมน้ำเสียชีวิตในคลองทวีวัฒนา
ขณะที่พระสงฆ์ทำพิธีคุณแม่กับคุณยายร้องไห้แทบขาดใจ
แล้วก็เรียกชื่อให้ตามไปที่วัด น้องสาวก็มาด้วยก็ร้องไห้ตลอดนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่งมร่างขึ้นมาในสภาพที่ยังใส่ชุดของสถาบันอยู่อะค่ะ
เพราะว่ากำลังกลับบ้านหลังเลิกเรียนอีกไม่ถึงกิโลจะถึงบ้านจะถึงบ้านญาติอยู่แล้วนะคะ
คือก่อนหน้าที่จะไปเชิญดวงวิญญาณเนี่ยค่ะพ่อแม่และครอบครัวก็ไปรับศพที่
แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสิริราชเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสารแดง
ช่วงนำศพไปวัดก็เศร้าค่ะคุณยายบอกว่าหลานไม่ได้เกเรเลยนะ
ความฝันอยากเปิดอู่ซ่อมรถให้ครอบครัวภูมิใจ
ปกติเรียนหรือทำงานเสร็จตรงกลับบ้าน
ก่อนไปเรียนไปทำงานพิเศษยายทำกับข้าวให้กิน
ยายก็เตือนหลานตลอดว่าระวังตัวนะเดินทางไปไหน
ยายมองว่ามันเกินไปอะค่ะที่มาไล่ทำร้ายกันแบบนี้
เรียนก็ขับรถดีๆนะอะไร ให้ ระวังตัวเองใส่เสื้อผ้าก็ให้ถอดออก เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ให้เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนไปทุกวันก็ต้องบอกทุกวัน โอ้ฝันจนยายจนรับไม่ได้เลย หนูจะเป็นเท่าแก่คนให้ได้ เพราะเห็นตายายลำบาก
จะเลี้ยงดูแลยายตาตาตอนแก่
คุณแม่ก็เลยตัดสินใจออกมอเตอร์ไซค์ให้ขับ
อย่างน้าเขาหลบหลีกได้แต่นี่มันไม่รู้จักเพราะเขาซื่อ
ส่วนแม่นะคะแม่บอกว่าปกติลูกจะอยู่บ้านกับยาย

ลูกเป็นเด็กดีจริงนอกจากเรียนหนังสือก็ยังทำงานเก็บเงิน
ซื้อของที่อยากได้เองไม่เคยรบกวนพ่อแม่เลย
เป็นเด็กเรียบร้อยกลุ่มเพื่อนก็ดีชวนกันเรียนชวนกันทำงานเก็บเงิน
คุยกับลูกครั้งสุดท้ายวันที่ห้าธันวาคม
บอกรักพ่อไม่คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกัน
ว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุน่าจะก่อเหตุจากการที่ต้องการเสื้อช็อป
ชิงเสื้อช็อปกันยืนยันว่าคือลูกชายว่ายน้ำเป็นนะคะ
ส่วนตัวไม่ใช่เพราะลูกไม่เคยยุ่งกับใคร
แล้วก็ไม่แน่ใจนะว่าคือเขาเขาต้องการอะไรอะ
แต่เท่าที่มองคือต้องการเสื้อช็อปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้

น้องใส่ชุดนักเรียนแต่น้องใส่เสื้อแขนยาวสีดำ
เท่าที่มองนะ กลัว คือคือเขาชักมีดมาสี่เล่มแล้วอะ
แล้วน้องทำไงอะน้องตรงนั้นน้องหันไปก็ไม่มีใครอะ น้องก็เลยตัดสินใจที่ว่ากระโดดกระโดดลง
คือกระโดดลงไปแล้ว คือเหมือนเขาเหนื่อยด้วยมั้งหรืออะไรเนี่ยแหละค่ะ
คือตกใจคือกลัวหนูหนูรู้สึกหนูรู้สึกถึงความเขาว่าพี่เขากลัวมีดใช่แล้วเขาก็โดดลงไปโดยไม่ทันคิดอะไรเลยค่ะ
บอกให้เขาอยู่ว่าเรียนช่างคือแบบต้องระวังตัวนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ก็เหมือนกับว่าถ้ามีรถตามก็บอกเขาก็คือเหลตามองหน่อยถ้าคือเขาตามมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซัดรถหนีเลย
แม่ของน้องบอกว่าปกติลูกจะอยู่บ้านกับยายเนี่ยนะคะ แล้วลูกก็เป็นเด็กดีมากจริงๆก็เลยอยากจะฝากตำรวจเร่งตามตัวคนร้ายให้หน่อย ครับ
แม่จะไม่ยอมแม่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะว่าลูกถูกกระทำในระยะเวลาที่โอ้โหมันจะถึงบ้านอยู่แล้วกำลังจะกลับบ้านอยู่แล้ว
แต่ยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุมีลางสังหรณ์ว่าจะสูญเสียคนที่ตัวเองรักแม่บอกว่าเหมือนกับกามาร้องให้ได้ยินทั้งบ้านเลยอะ
ตอนอยู่ที่ทำงานอีกาก็มาร้องเสียงดังมาก
คือรู้สึกมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละเหมือนอีกามาร้อง
อีกาคือคือเหมือนกับว่าถ้าใครจะใครเสียหรือว่าใครจะเป็นอะไรเนี่ยคืออีกาจะมาร้อง
แล้วแม่ก็เป็นเราก็เป็นคือความรู้สึกเหมือนกันเลยแต่เราก็ไม่คิดว่าเป็นลูกเรา
อยู่ที่ไหนก็ร้องค่ะอยู่ที่ทำงานคือไปร้องอย่างที่ทำงานเลยค่ะ
ไม่น่ารักเลยอะที่ทำแบบนี้
คือถ้าเอาอันนึกถึงใจเขาใจเราสักนิดเนอะ
ถ้าเป็นตัวเขาไปคนเดียวแล้วเขาโดนอย่างนี้มั่ง
เขาจะรู้สึกยังไงแล้วกระทั่งที่เขาทำอะแล้วอีกคนนึงต้องเสียชีวิตอะ
และสิ่งที่ตามมามันคืออะไรถูกก็ว่าไปตามถูกเนอะ
ผิดก็ว่าไปตามผิดรู้ตัวว่าผิดก็มามอบตัวเถอะ
ทีมข่าวไปที่เกิดเหตุค่ะได้เจอกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่ากำลังนั่งตกปลาครับ
เห็นรถของน้องแอ้มขี่ลงสะพานเรียบคลอง
กลุ่มวัยรุ่นตามมาสองคันสี่คนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวคือไล่หลังมานะคะ
แอ้มพยายามจะหนีอีกฝ่ายขี่แซงไปดักหน้าหนึ่งคัน
ดักหลังอีกหนึ่งคันแล้วก็ชักมีดเหมือนกับมีดดาบอะค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะไปฟันน้องน้องก็เลยต้องกระโดดหนีลงน้ำ

กลุ่มวัยรุ่นที่ตามมายืนมองดูอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ
พอเห็นว่าน้องจมน้ำหายไปเลยเนี่ยมันขี่หนีเลยค่ะ

คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าพยายามตะโกนเรียก

พยายามที่จะตะโกนเรียกน้องที่กระโดดลงไปในน้ำว่า

แต่น้องคือเงียบไปเลยอะค่ะ ครับ เหมือนตกใจอะพี่เข้าใจป่ะเขาวนรถแล้วเขาก็ล้มแล้วเขา
วิ่งเลยกระโดดตุ่มไม่หายไปเลย แล้วเขาก็มายืนดูกันที่ที่ริมคลองอะ สักพักหนึ่งนาทีสองนาทีแล้วเขาก็ขึ้นรถกลับแล้วเก็บมีดแล้วขี่รถกันออกไปปกติแบบว่าขี่แบบไม่ได้ขี่เร็ว ไม่ได้หนีอะไรอย่างเงี้ยให้ขี่ชะลอชะลอแล้วเขาไปชะลอบนสะพานแล้วก็มองมาตรงที่น้องโดด อืม ค่ะ อ่า ผมก็เลยตะโกนเรียกเฮ้ยขึ้นมาได้แล้วมันไปกันหมด แล้ว คือน้ำนี่สังเกตเห็นไหมว่าเขา พยายามจะแบบ ว่าย น้ำขึ้นมา ไหม นิ่งไม่มี เลย ไม่มี ไม่มีเลย

เขาก็ให้ข้อมูลว่าเขาถูกนักเรียนต่างสถาบันหนึ่งคน
ขี่รถจักรยานยนต์มีมีดด้วยนะคะ
ไล่ตามตบเสื้อช็อปของสถาบันช่วงเช้าเมื่อวานนี้เอง

แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไม่ไกลจากที่น้องแอ้มเสียชีวิตนะคะ
ที่เขาจะซ้อนท้ายรถของน้องแอ้มกลับบ้าน
ก็เตือนเพื่อนทุกคนเลยนะเพื่อนในกลุ่มว่าระวังนะ
ระวังจะมีเรื่องแบบนี้นะสุดท้ายน้องแอ้มมาโดน
ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครนะคะ
แล้วก็เชื่อว่ามันก็น่าจะเป็นเนี่ยเรื่องเดิมชิงเสื้อช็อป
แต่เขาบอกให้จอดจอดหัวเอาเสื้อมาเอาเสื้อมาแบบนี้ อืม เราให้ไหม ผมไม่มีอาวุธอะไรผมก็ต้องให้ครับ อ่าแล้วเขาพูดอะไรอีกคะณตอนนั้น เขาได้เสื้อไปเสร็จเขา
ที่สุดแล้ว ทำไมถึงคิดว่าไม่ไม่ใช่กลุ่มเดียวกัน เพราะเขามาจากทางทหารบก

อาจจะไม่ใช่ตกช็อปนะ
ทะเลาะตบตีชกต่อยมีไหม
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าบอกว่า

พร้อมด้วยชุดกองกำกับการสืบสวน

นำกำลังไปตรวจสอบพื้นที่โดยรอบนะคะ

แถวใกล้ตรงนั้นไปไล่ดูกล้องวงจรปิดให้หมด
ตำรวจบอกว่าพอจะรู้เบาะแสแล้วค่ะ

ตอนนี้ก็ตีกรอบให้แคบขึ้น
จะได้ระบุตัวตนให้มันชัดตำรวจบอกว่าไม่นาน

คือต้องฝากพี่ตำรวจเลยนะฮะ

ไม่อย่างนั้นไอ้พวกนี้ได้ใจ มันก็อันนี้ไงไม่เห็นเป็นอะไรเลย ใช่ค่ะ
ไปเอาเสื้อฉกเสื้อช็อปไปไล่ทำร้ายเขาหนีตายลงน้ำไปเนี่ย
สุดท้ายไม่เห็นโดนจับ ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะฮะต้องจับให้ได้นะ
อ้างว่าก็ไม่ได้ทำร้ายหนีไม่ทันได้ฆ่าเขาหนีเขาจมน้ำเอง
มูลเหตุหรือเปล่าใช่ไหมคุณไล่จนเขาต้องหนีตายกระโดดลงน้ำหรือเปล่าใช่ไหม